มาดูชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวๆสี่แยกตลาดหนองบัว ที่อุดรหน่อยค่ะ คือชาวบ้านเขาหวาดผวา เพราะอะไรรู้ไหมมีผู้ชายคน นึงเนี่ยนะถือแบบควงมีดออกมา แล้วก็เป็นการข่มขู่ค่ะคุณผู้ชม ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยกังวลไงว่าเอ้ยมีดเนี่ยอยู่ดีๆมันจะมาจี้ฉันไหมมันจะมาจ่อ ฉันไหมหรือจะทำร้าครับ ครับอ่าฮะ ครับยฉันหรือเปล่าแล้ว

เสียงไฟแต๊กอยู่เนี่ยคือหลายคนเห็นคลิปนี้ก็กลัวค่ะว่าเอ๊ะมันจะเกิดอันตรายไหม
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วดูสิจอดอยู่ตรงไฟแดงอะเปิดเบาะรถมาโอ้โห
เป็นมีดปอกผลไม้ค่ะสักฟุตดึงได้ เอามีดออกมาทำไมฮะ
ก็เนี่ยมาขู่ชาวบ้านที่เขารถติดไฟแดงอยู่ด้วยกันบางคนจะเอายังไงดีอะ
เดี๋ยวดูสิถือมาแกว่งแกว่งแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วคลิปนี้เนี่ยนะคะโพสต์อยู่ใน
สี่แยกประชาสันติหรือห้าแยกตลาดหนองบัว
เขตเทศบาลตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
อันนี้เป็นคลิปหนึ่งนะหลังจากนั้น
คนโพสต์เนี่ยเขาเอาอีกคลิปนึงมา
มาโพสต์แล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ขับรถวนกลับมาอีกรอบตำรวจมาคุมตัวไปแล้วครับ
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ที่เขาวนรถกลับมาอีกรอบ

โอ้โหนี่คุณผู้ชมเป็นจังหวะที่

พยายามจะเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ที่เขามีอาการคลุ้มคลั่งเนี่ย
ให้วางมีดลงแต่ดูสิเหมือนกับ

ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็ต้องช่วยเจ้าหน้าที่ล็อกตัวเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ก็พยายามจะควงมีดจะทำร้ายเจ้าหน้าที่จะทำร้ายชาวบ้าน
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่านาทีค่ะ
ล็อกตัวผู้ชายคนนี้ไว้ได้
ทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบเบื้องต้น

ว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาชื่ออะไร

แล้วก็ตรวจสอบยังไม่รู้ว่าเมาจากอะไรมา

ไปคุมสติคุมอารมณ์ที่สพเมืองอุดรธานี
โอ้เห็นแบบนี้นี่ก็ต้องระวังนะคะ

รวมถึงติดต่อญาติให้มารับตัวด้วยนะคะ